เร่เข้ามาจ้าตลาดพร้อมแล้วจ้า
ตลอดตลาดวันนี้จะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาด
ดูหน่อยว่าอาทิตย์นี้ราคาจะปรับขึ้นลงหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์เหมือนเดิม
หมูเนื้อแดงนะคะคงที่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ไปดูราคาอาหารทะเลบ้างเผื่อใครอยากจะทำอาหารทะเลทาน
ซึ่งราคายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิมนะจ๊ะ